เมื่อวานนี้จริงเป็นวันที่แบบมันมีความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองเยอะนะ
อย่างกรณีของคุณทักษิณถึงแม้ว่า
ใครจะไปโยงหรือว่าไม่โยงการเมืองก็แล้ว
แต่เรื่องการกลับมาวันที่สิบสิงหา
มันก็มีข่าวออกมาตั้งแต่สายนะว่าเอาจะเลื่อนไปจะไม่กลับ
แล้วหลังจากนั้นทางคุณภูมิธรรมเพื่อไทยเนี่ย
ก็ออกมาบอกว่ายังจะกลับวันที่สิบสิงหาเหมือนเดิม

คนนี้นั่นแหละที่เคยออกมาพูดว่าสิบสิงหานี้ไม่น่าจะกลับมา
คนแรกเลยคือคุณจตุพรพรมพันธ์ค่ะ
แก่นำคณะหลอมรวมประชาชน
ก็พูดถึงเรื่องของการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณ
บอกว่าตอนนี้ผมมองว่าไม่กลับแน่
เพราะว่าการกลับมาต้องพ่วงการต้องรับโทษทางคดีอาญาตามขั้นตอนของกฎหมาย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทักษิณไม่ไม่ตัดไม่ติดไม่ตัดใจยอมติดคุก
มันยากมันยากที่จะกลับมา

เชื่อมโยงกับการดิวตั้งรัฐบาล
เพื่อไทยตอนนี้จะเอายังไงดี
ยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาของคนที่จะไปจีบมาร่วมรัฐบาลด้วยจะเป็นใครยังไงบ้าง

นายกทักษิณท่านก็รู้มาตั้งแต่ต้นว่าจะต้องเดินมาถึงจุดนี้
เพราะฉะนั้นการจะไม่กลับโดยการไม่รู้เรื่องการข้ามขั้วไม่มี
เพราะว่าที่ไปเจอท่านที่ฮ่องกงก็อยู่ในขั้วที่จะข้ามไปหาทั้งสิ้น
ดังนั้นผมเองก็เห็นว่าการกลับบ้านของนายกทักษิณเนี่ยมันช่องทางมันตีบตามลำดับ
ยกเว้นว่าท่าน ท่านข้ามจิตใจท่านได้เมื่อไหร่ นะครับพร้อมติดคุกท่านกลับมาได้ทุกวัน
ส่วนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับในลักษณะอย่างนี้เนี่ย
คือถ้าไม่มีรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ เพื่อไทยก็จัดไม่สำเร็จ อีกคนนึงละกันค่ะคุณผู้ชมนอกจากคุณจตุพรแล้วคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์นี่เอาจริงก็โพสต์เรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะรวมถึงที่โพสต์ว่าอะไรนะจะไม่
กลับจนมีคอมเมนต์จากคุณอุ้งอิงที่ไป เม้นต์ในเพจของคุณสร ยุทธ์นะนะ เออว่าเพอเจอร์อะเรื่องนี้ค่ะทางคุณชูวิทย์เคยโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้ว่าคุณทักษิณไม่กลับใช่ไหมตอนแรกมองว่าเป็นการเลื่อนกลับเพราะว่าผลพวงมาจากการโหวตนายกสี่สิงหาเนี่ยแหละ อ๋อ อ่า ครับ
เพื่อไทยต้องดึงพักข้ามคั่วมาแทนก้าวไกลก็อย่างภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาพรรคอื่นๆ
รวมให้ได้ สองร้อยหกสิบสี่ เสียง ตกอยู่ในภาวะเรือรั่ว ทำให้คุณทักษิณเนี่ยไม่กลับไทย สิบ สิงหานี้ อืม
แล้วล่าสุดคุณชูวิทย์ก็ยืนยันนะ แม้ว่าคุณทักษิณหรือว่าคนใกล้ชิดอย่างคุณภูมิธรรมจะยืนยันว่าจะกลับมาตามกำหนดเดิมเลยคือ สิบ สิงหาเนี่ย
แต่มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าจะเดินทางกลับมาเนี่ยจะต้องหลังโหวตเลือกนายกเท่านั้น อันนี้คือคุณชูวิทย์มองนะคะ
ถ้าเกิดกลับมาจริงนะคุณชูวิทย์บอกว่าผมนี่แหละจะไปรอรับ เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องดูวันโหวตก่อน
โหวตจะได้วันที่เท่าไหร่จะได้สิบเจ็ดสิงหานี้ไหมนะคะ